ก็เนี่ยผิดแทบข้างแหละ

สาม
สามนะครับโต๊ะสี่ครับเชิญครับ
สาธิตรีสาธิตรีสาธิตรีสาธิตรี
ไปไปไป ไปไป
พยาบาลนะ
คนที่สี่ คนที่สี่ คนที่
สามหนึ่งสี่โต๊ะสองครับสามหนึ่งสี่ สามเอ่อสามหนึ่ง